บางทีก็มีสงสัย น้ำมันที่ใช้เอ๊ะมาจากไหน
ถ้าอยากรู้ก็มาลองดู วันนี้คุณครูเขาจะมาบอกให้
เริ่มจากลงมือขุดดิน ทะลุชั้นหินดินดานนั่นไง
ชั้นนี้มีน้ำมันอยู่ เดี๋ยวพาไปดูว่าเขาอยู่กันยังไง
น้ำมันดิบแปลว่ายังไม่สุกฮันแน่เล่นมุกโดนไปหนึ่งที
เขามาจากซากพืชซากสัตว์สะสมถมทับหลายล้านล้านปี
ความดัน และอุณหภูมิ ค่อยๆ เพิ่มพูนปฏิกิริยาเคมี
ครับผมกันมาซะนานเลยแปรสภาพเป็นน้ำมันดิบ
ละทีนี้ น้ำมันดิบมีของไม่ดีต้องกำจัดสิ่งนี้ก่อนเอาไปกลั่น Wow.
อินเตอร์เขาเรียกซัลเฟอร์ เอาแบบไม่เวอร์เรียกกำมะถัน
คุณภาพน้ำมันดิบขึ้นอยู่กับปริมาณกำมะถัน
กำมะถันเยอะเรียกน้ำมันดิบเปรี้ยวกำมะถันนิดเดียวเรียกน้ำมันดิบหวาน
คนเราไม่ชอบกำมะถันก่อนเข้าโรงกลั่นต้องกำจัดให้หมด
เพราะกำมะถันมีสารพิษ ระวังสักนิดอันนี้ไม่ประชด
น้ำมันดิบที่ดีต้องไม่เปรี้ยว ถ้าเปรี้ยวๆก็คือมีกรด
น้ำมันดิบถูกใจก็ต้องหวานหวานๆอื้อหืออยากทานครูขอยกโซด
เหมือนข้าวสารที่ต้องหุงให้สุก น้ำมันดิบก็ต้องเข้าโรงกลั่นที่อุณหภูมิแตกต่างกัน
จึงจะได้น้ำมันสำเร็จรูปจะได้อะไรบ้าง ตามไปดู
ต่ำกว่า ยี่สิบ องศา กลั่นออกมาได้ปิโตรเลียมเหลว
มากกว่า ยี่สิบ องศา กลั่นออกมาได้แนฟทาเบา
มากกว่า เจ็ดสิบ องศา กลั่นออกมาได้น้ำมันเบนซิน
มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา กลั่นออกมาได้น้ำมันก๊าซ
มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา กลั่นออกมาได้น้ำมันดีเซล
มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ องศา กลั่นออกมาได้น้ำมันหล่อลื่น
มากกว่า สามร้อยห้าสิบ องศา กลั่นออกมาได้น้ำมันเตา
มากกว่า หกร้อย องศา กลั่นออกมาได้ยางมะตอย
น้ำมันดิบมีหลายแหล่งแห่งที่ ครูพาไปชี้ว่ามีที่ไหน
ของไทยอ้างอิงราคาที่นี่ แหล่งใหญ่อันนี้เขาชื่อว่าดูไบ
ราคาน้ำมันเติมกันที่ปั๊ม แต่ละประเทศก็ไม่เท่ากัน
คุณภาพน้ำมันภาษีกองทุน เงินอุดหนุน แตกต่างกัน
ไทยมีกองทุนน้ำมันมีภาษี คุณภาพดีไม่มีควัน
ก่อนเทียบราคาน้ำมัน ให้ดูดีๆ ตัวเลขนี้ไม่เหมือนกัน